มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมมากคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องของเด็กดอยที่เก็บเงินแสน
เอออันนี้ผมแปลกใจนะ

คุณผู้ชมเป็นเด็กชายนวพลสุขเสรีโสพลค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนขุนห้วยแม่ท้อนะคะ

ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนในถิ่นธุรกันดาล
เขาเนี่ยพบเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท
เป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะ
ในกระเป๋ากางเกงที่มีผู้เนี่ย
บริจาคนำเสื้อผ้ามือสองมาให้ที่โรงเรียนเนี่ย

ล้วงเข้าไปปุ๊บดันไปเจอเงิน

น้องเขาบอกว่าเขาก็ทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอก กับ พี่ชายกับคุณ แม่ไปบอก ฮะ โอ เค

พี่ชายก็บอกว่าให้เอามาคืนไหมตัวเองก็ตามมา
เขาบอกว่าแม่สอนมาตั้งแต่เล็กว่า
ไม่ให้เอาของของคนอื่นเก้าขวบอะ

บอกเป็นโชคของฉัน

วรรค์ให้ฉันมดดำจะบอกอย่างนี้
เป็นความทุกข์ของคนอื่นนะจะบอก
ก็คงยังไม่ทันได้รู้ว่าเขาลืมเงินเอาไว้

ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปแจ้งตำรวจเอาไว้เก็บไว้เรียบร้อย

แต่สิ่งที่ผมแปลกใจคืออะไรไหมพี่
ไปลืมได้ยังไงอยู่ในกระเป๋ากางเกงยีน

อาจจะตั้งใจเอาไปบริจาคโรงเรียนต่างในช่วงนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่

ทีเนี่ยฉันไปหยิบกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ย

ประเทศญี่ปุ่นไม่มีของหาย ไม่มีเอาของคนอื่นเธอเข้าใจไหม ยังไง
นี่ก็เหมือนกันเราก็มีนะนี่ไงของเราเด็กไทยกันนี่ก็ดีแล้วนะเมื่อคืนนะ
แต่อยากให้น้องสองคนนี้ไปสอนมดดำ